ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชวนหล่อนนะคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกองถ่ายทำรายการรายการหนึ่ง
เขาไปถ่ายทำที่วัดร้างจังหวัดอ่างทอง
แล้วขณะถ่ายทำทีมงานเขาจับภาพปริศนาแบบนี้ได้ค่ะ

คุณชนะเขากำลังเล่าเรื่องหลอน
คุณค่อยดูไปเดี๋ยวเล่าแล้วคุณจะขนลุก
อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนะคะเราก็คือวงแดงทำลูกศรแดงให้ดูนะว่ามีสิ่งปริศนาเนี่ยปรากฏอยู่
ซึ่งภาพนี้เขาถ่ายได้ตรงนี้บริเวณเป็นซอกต้นโพเก่าแก่
ที่วัดบันไดนาคอยู่ที่ตำบลหนองแม่ไก่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งที่นี่เป็นวัดร้าง ปัจจุบันวัดแห่งนี้นะคะ เอาแล้วไง
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่ไก่เขาเช่าพื้นที่จากสำนักพุทธศาสนาค่ะ
สร้างอาคารสำนักงานมีสิ่งปลูกสร้างอาคารสวยงาม
แล้วก็ยังมีการอนุรักษ์โบสถ์เก่ามีอิดก่อและมีต้นไม้ขึ้นอยู่โดยรอบแบบนี้
ครับ และพบว่า ว่า

ที่มีรากสวยงามอยู่ด้านหลังด้วย

สูงประมาณสี่เมตรตั้งอยู่หนึ่งต้น
บริเวณโคนต้นโพ
และก็ยังมีสารตายายพร้อมกุมารทอง
และรูปปั้นฤษีอยู่ที่โคนต้นโพด้วย
พิธีกรรายการนะคะคือคุณสัมพันธ์น้ำทอง
เขาเล่าให้ฟังว่าในช่วงค่ำของวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
เขานำกองถ่ายมาถ่ายทำรายการที่วัดร้างแห่งนี้ ค่ะ
แล้วในขณะที่ถ่ายทำรายการเนี่ย ตกใจเลยนะ
ตกใจดิ เออตกใจจริง ตกใจคุณนะคะ ตกใจใช่ไหม ขอโทษค่ะ
คือเขาบอกว่าเขาเห็นใบหน้าที่เหมือนคนแก่
แล้วมีเคราวโผล่ออกมาจากซอกต้นโพคุณ

นะ เออจากนั้นเขาหยุดเลยหยุดการถ่ายทำก่อน มันก็มันก็เหมือนอยู่ ค่ะ
แล้วก็ทำการจุดทูบจุดทูปขอขมาคุณอุ้ยดิฉันขนลุก
เขาบอกว่าพอจุดทูปขอขมาและถ่ายทำอีกครั้ง อืม
ไม่เห็นแล้วค่ะไม่เห็นใบหน้าคนแก่แบบตอนแรกอีกแล้ว
เขาเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับ
ที่อาจจะสิงสถิตอยู่ในวัดแห่งนี้หรือเปล่า
ทางคุณทวายมังกรแก้วนายกอบตหนองแม่ไก่นะคะบอกว่า
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องบอกอย่างนี้ว่า
มีการนำศพคนแก่และเด็กมาฝังไว้ที่วัดแห่งนี้
และเมื่อสิบปีที่ผ่านมา มีการขุดพบพระพุทธรูปปูนปั้น ยังไง
จำนวนสามองค์ถูกตัดเสียน ฝังอยู่ใต้โบสถ์
และก็ได้ทำการอัญเชิญขึ้นมาไว้พร้อมกับการสร้างเสียนขึ้นมาใหม่ ครับ
และตั้งประดิษฐานเอาไว้ให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้บูชา
พูดตรงนะบรรยากาศกลางวันก็ดูน่ากลัว

เรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อันนี้ขนลุกจริงนะไม่ได้แบบขนลุกแบบอยากเข้าห้องน้ำอะไรนะ
คุณดูภาพการถ่ายทำเขาดิขนลุก
ไปสร้างเป็นหนังสยองขวัญยังได้เลย

พี่ฉันหางานให้คุณเลยนะคุณจะได้มีงานเพิ่ม

ดีมีไม่ไปส่งงานไปเจอผีดันส่งผมไปจะบ้าเหรอ

แค่เขาเข้าวัดเขาเข้าไม่ได้แล้ว